ไปดูความเคลื่อนไหวว่ามันมีเหตุการณ์อะไรต่างเกิดขึ้นบ้าง

ว่าเฮ้ยมันน่าสนใจมากเลย
อยากจะเอามาฝากคุณผู้ชมว่าแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ

คนส่งพิซซ่าหน้าหล่อ
ริง หล่อ จริงๆ คุณ เปิด วาร์ปมาเลยค่ะนี่ปกติแล้วเนี่ยเด็กส่งพิซซ่าเนี่ยเลือกไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าทำไมไม่รู้เหมือนกันว่าที่เขาสั่งไปเนี่ยถึงได้เหรอ แค่ไหน แค่ไหน หล่อแค่ ไหน อาค่ะ
ส่งพิซซ่าหน้าตาดีขนาดนี้ จริงนี่คือเด็กส่งพิซซ่าเหรอหรือในแบบหรือยังไงคะ?
ก็จริงแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปเสาะแสวงหาประวัติของน้องเขามาให้ฟังกันนะคะ

ก็เลยเป็นคลิปโด่งดังออกมาในโลกโซเชียลแบบนี้นะคะ
นี่คือน้องต้องสมิทพงศกุลพงชัยโด่งดังมากในโลกโซเชียลตอนนี้
จากคลิปส่งพิซซ่าเจ้านึงนะคะ
ไม่ได้มีอะไรมากหรอกแต่ว่ามันใหญ่โตเพราะว่าเขาถ่ายคลิปกัน
แล้วน้องเนี่ยดันหน้าตาดีนั่นเองนะคะ
จริงต้องบอกคุณผู้ชมว่าน้องเนี่ยนะคะ
เขากำลังจะเป็นนักแสดง
กำลังจะรอลงละครของช่องหนึ่งอยู่

น้องเขาเป็นคนที่ไม่ชอบอยู่เฉย

ระหว่างที่ยังไม่ได้ทำงานอะไรจริงจังเนี่ยนะ

หารายได้พิเศษไปก่อน
เห็นไหมขยันสู้ชีวิตน่ารักมาก
เราก็เลยไปรื้อค้นภาพจากไอจีน้อง
ว่าเคยทำอะไรมาบ้างนะคะ ขายพวงมาลัยด้วยเหรอ?

รอมาจากข้างในต้องบอกแบบนี้
เพราะว่าสู้ชีวิตมากไม่เกี่ยงงานขอให้ได้เงินมานะคะ

ครบโอ้โหครบทุกเครื่องครบ
หน้าตาทั้งจิตใจนะคะ
อะและที่สำคัญเขามีคลิปน่ารัก
มาฝากเราสามคนชาวตลอดข่าวด้วยค่ะ
สวัสดีครับ พี่นิวนาว พี่ใบตอง พี่ชนะ

แวะมาทักทายยามเช้านะครับ

นี่น่ารักอะคุณน่ารักเนาะ

น้องเขาเรียกว่าพี่ชนะถูกแล้ว

โอ้โหใกล้เคียงหน้ามือเป็นหลังมือสิคุณ

เรื่องราวฮือฮาในโลกโซเชียลนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมจะย้ำบอกนิดนึงว่า
ไม่ใช่ว่าเราอยากจะได้เด็กส่งพิซซ่าหน้าตาดี
ขอแต่เด็กส่งพิซซ่าหน้าตาดีไม่ได้นะคะ

เพราะว่าทางองค์กรเขาก็มีวิธีการที่จะ
จัดการกับการส่งพิซซ่าหลากหลายรูปแบบ

อันนี้คนสั่งเขาก็สั่งสนุกขำไปว่า
ขอคนหน้าตาดีบังเอิญมี

เวลาตัวเองโทรสั่งเนี่ยทำไง

พิซซ่าหน้าตาแบบนี้เอามาส่งหน่อย